อยากจะชวนพี่เคลลี่กับน้องนายไปด้วยเลยถ้าจะดีนะคะ
เพราะว่าหลังมาพี่เคลลี่ขยันพาศรีภรรยาน้องนายไปเที่ยวบ่อย
หลายคนก็แซวว่านี่เป็นแผนแล้วก็เป็นแพลนการปั๊มลูกหรือเปล่านะคะ
เพราะว่ายังไม่มีเบบีสักทีใช่ไหมคะทั้งคู่ก็เลยต้องคว้ามาเคลียร์กันหน่อยนะคะ
รื่องนี้หลังจากที่แต่งงานกันไปเนี่ยนะคะจะมีข่าวดีเรื่องเบบีหรือยัง

ของปีใหม่อย่างเดียวไม่ได้ไปขอน้อง จ
ผมก็เฮ้ยปีหน้าเลยเหรอไหนเราคุยกันว่าปีนี้
ตอนแรกผมคิดว่าอยากให้ลูกเกิดปลายปี
เพราะผมก็เกิดปลายปีผมก็ชอบนะ

ใช่ค่ะก็ขอให้มีข่าวดีเร็วนะคะ